สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ กลับมาเจอกันสามคนนะฮะ พรุ่งนี้วันหวยออกเหรอ เลข ฮะ ใช่ค่ะ ใช่สิ
ไม่ทราบค่ะดิฉันเป็นคนไม่เล่นพวกแบบนี้ค่ะผมก็ไม่เอาด้วยเหมือนกันเรื่องพวกนี้ ทำโอ้ยดังทำผมแอปเปิลนะ สวัสดีค่ะ
เราจะต้องรีบรับนะเขาหมายถึงให้โชคนะ
คนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งส่วนใหญ่คือไม่ได้ตั้งใจ

ยัดคุณนายม้าไม่สำเร็จหรอกม้าด่ากลับอีก

ผมพี่ม้าเขาไม่ยัดใส่มืออย่างเดียวเขายัดทางอื่นด้วย เออ ใส่ป้อน

กินหน่อย เขาต้องกินให้เพื่อนเขาของคนอื่น
ลืมไป เอานะครับมาเรื่องแรกกันเลยนะครับ
มีข่าวมานะครับว่าทนายสาวชื่อดัง
แฉนะครับว่ามีหมอคนหนึ่งเนี่ยไปข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศคนไข้ตัวเองนะคุณมดดำพี่มาคุณผู้ชมคุณจะตายทำไม อืม อู้ตายแล้ว ไม่ฉันอ่านข่าวอยู่ฉันตกใจจริงๆอันนี้ฉันตกใจ
ริง เหมือนกับครูที่แบบว่า เหรอเหรอเหรอ

หมอข่มขืน ก็นั่นไงนะฮะ
คืออย่างนี้จากการที่ทนายนิด้านะครับ

ถึงเรื่องราวของหมอใหญ่คนหนึ่งนะครับ
ที่ได้มีการกระทำชำราวหญิงคนไข้
รายหนึ่งนะครับโดยใช้ของปลอมนั้น
สอดใส่ ขณะตรวจภายในคนไข้นะฮะในว่าอย่างนั้นนะครับไว้

หมอข่มขืนกระทำชำลาวหญิง
ขณะตรวจภายในอ้างบอกว่าใช้ของปลอมเนี่ย

คือหมอเขาว่าอย่างนั้นไม่ได้ใช้ของตัวเองนะครับ ใช้ของปลอม
แต่ดันใส่ถุงยางอนามัยให้ของปลอมด้วย
พร้อมระบุนะครับว่าต่อไปเนี่ยจะเปิดคลิปของหมอคนดังกล่าวให้ฟัง
หลังจากเปิดเสร็จแล้วก็จะเดินหน้าลุยคดีทันที
โดยไม่มีการสนคำร้องขอของหมอแต่อย่างใด

ล่าสุดคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่า
ทนายนิด้านั้นได้มีการเผยแพร่ภาพแชทนะครับข้อความผ่านไลน์
ซึ่งอ้างว่าเป็นการพูดคุยระหว่างคนไข้กับแพทย์คนดังกล่าวนะครับ

ทำไมถึงต้องมีการสอดใส่ของปลอม
แล้วถ้าเป็นของปลอมทำไมถึงต้องใส่ถุงยางอนามัยด้วย

คนไข้ก็ถามไปแบบนั้นนะครับ
โดยแพทย์ก็อ้างนะครับว่าการใช้ของปลอม
เป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศอย่างหนึ่ง
เวลาที่เกิดการเจ็บบริเวณนี้เนี่ยอาการเจ็บจะลดลงนะ
เพราะฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเพื่อความสุข
หรือมีฤทธิ์อีกด้านหนึ่งจะช่วยลดความเจ็บปวด
เหมือนเป็นการใช้ยาเสพติดเพื่อในการ รักษาอาการ ปวดนะครับ รักษา
นอกจากนี้แพทย์คนดังกล่าวยังบอกด้วยนะครับว่า
เสนอเงินเยียวยาจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อให้ยอมความ
ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยไม่ได้ให้เพราะดูถูก
แต่เพราะลึกๆแล้วในใจเนี่ยมีความพึงพอใจ

ได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้นให้การปฏิเสธโดย
โดยจะให้ข้อมูลในชั้นศาลเท่านั้น
โดยอ้างว่าเป็นการรักษาที่พี่หนุ่มบอกถูกต้องไหมพี่หนุ่ม
ใช่ฮะซึ่งจากหลักฐานพนักงานสอบสวนก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ว่ากระทำอาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
โดยใช้กำลัง ประทุษร้ายนะ ครับอ๋อเท่านั้นเหรอ
โดยผู้นั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ทั้งที่มีรายงานนะครับว่าแพทย์คนดังกล่าวนั้น
จะมีการแถลงชี้แจงในวันพรุ่งนี้ด้วย
เด็กอายุสิบสี่เหรอ เออเด็กยังเด็กอยู่เลยอะ อ๋อสิบสี่เหรอ
เนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวว่ามันเป็นยังไง
คือคือลำพังเนี่ยถ้าเกิดว่าหมอเนี่ยจะออกมาอ้างนะ
ว่าใช้ เหมือนกับของปลอมเหรอ
แล้วก็ใส่ถุงยางอนามัยเข้าไปหรือมันมันมันมันใช่เหรอวะ มันไม่ไม่ไม่
ถ้าสมมุติเด็กสักสิบเก้ายี่สิบหรือเด็กแบบว่าวัยรุ่นหน่อยก็ยังโอเค
เด็กสิบสี่นะพี่ เฮ้ยแต่ผมบอกให้ฟังอย่างนะ
คืออันนี้ผมไม่ได้ผมผมพูดแบบกลางๆนะ
คือไอ้เรื่องนี้มันอาจจะเป็นอย่างอย่าง อย่างที่หมอบอก
ไม่ไม่อย่างอย่างที่เด็กพูดหรือทนายพูดก็จริงนะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงเลยก็เป็นเรื่องของคดีความ
แต่ผมเคยไปตรวจผมเคยไปตรวจต่อมลูกหมากนะ เขาก็เอา
ผมเคยไปตรวจต่อมลูกหมากแล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับแท่งอะ
เป็นแท่งกลมยาวอย่างนี้คุณผู้ชม

เขาอะก็จะใส่เป็น เหมือนแบบ เจลหล่อลื่น ใส่เจล เจลหล่อลื่น เออ ใช่

เอ๊ะหรือใส่วะเออไม่แน่ใจเหมือนกัน

เพื่อความหล่อลื่นอันนี้จริงตัวเอง
มันจะได้ลื่นใช่ไหม เพื่อความปลอดภัยอะเออรู้สึกจะใส่นะแบบ

ชอบ ไหมล่ะ จนแบบโอ้โหคุณมดดำ

หมอหมอ พอเถอะครับ หมอ

แล้วหมอทำไมวะผมก็คิดว่าเออไอการที่แบบว่าเอาอัลตราซาวน์ใส่เข้าไปทวาร

ผมก็คิดว่าเออมันแบบตรวจแบบเออ ค่อยๆแบบดูอย่างงี้ไม่ใช่นะ ปิด แล้ว

หนุ่มคงจะวุ่นวายทั้งโรงพยาบาลอะจริง

ไม่รู้ว่าเขาใส่ถุงยางแต่มันมีอะไรที่มันคุ้มเพราะว่ามันจะไม่ให้สกปรก

มันก็จะติดโรคได้หมดตูดคนนู้นตูดคนนี้ก็เยอะแยะไปหมดถูกต้องไหมล่ะ
แต่คุณได้โดนล้วงไหมโดนหมอล้วงไหม
ไม่ได้ล้วงมันก็แค่ตรวจเอากล้องส่องเข้าไป
แต่หมอที่ที่ตรวจมดดำมาบอกนะ บอกของผมหายไปทั้งมือเลย ว่า บ้า

แต่เอาจริงพี่มันจะต้องมีอะไรหุ้ม
แต่เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้โลกสวยหรืออะไรนะ

ว่าวิธีการแพทย์เวลาตรวจมันตรวจอย่างนั้นแล้วเด็กเพิ่งอายุ

มันมีใช้ตรวจของปลอมก็มีถ้าสมมุติคุณมี
แล้วแต่ว่าคุณมีอะไรเกี่ยวกับอวัยวะเพศตรงนี้มันมีการตรวจแบบว่า

แต่ที่แน่ผมเคยตรวจแน่
แต่อันนี้ในเมื่อเขาบอกของปลอมอันนี้ผมไม่รู้
แต่ผมที่โดนเนี่ยผมโดนเครื่องมืออัลต้าซาวน์ของคุณหมอแล้วเป็นคุณหมอ
แบบเป็นคุณหมอผู้หญิงเป็นเป็นแบบรังสีแพทย์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วก็เหมือนกับใช้ถุงยางอนามัยใส่ไปแล้วก็ใช้เนี่ย

เอาอย่างนี้เราขอเริ่มข่าวนี้จบไปแล้วแต่ข่าวนี้เด็ดกว่า เรื่องอะไร

งูจะไปกินไก่ชน อุ้ย

บ้านเลขที่เนี่ยยี่สิบเจ็ดทับ

ก็ใช่ไง ที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ เออ เหลือมนะจ๊ะ
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย พบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงหนึ่งราย
ทราบว่าเป็นนางสาวเสบียงเคนใจเนี่ยนะฮะอายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวนั่นแหละ
ตัวเองใช้ผ้าเนี่ยมัดข้อมือไว้ตรวจสอบพบมีบาดแผลฉีกเป็นรอยยาวที่บริเวณหลังมือขวาจนบวม
แล้วก็มีเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมีอาการปวด
สืบเนื่องมาจากว่า เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่าคุณป้าเป็นอะไรสรุปคือโดนงูกัด
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบพบงูเหลือมขนาดใหญ่ประมาณสามเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องจับนั่นแหละแล้วก็ต้องไปแกล้งมัดงูออก
แล้วก็ใส่กระสอบเพื่อไปปล่อยปล่อยปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติ
จากการตอบสอบถามคุณป้าเขาเขาบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะที่ตนเองกำลังจะออกไปทำงานที่ไร่
ได้ยินเสียงไก่ชนเลี้ยงอยู่ในเล้าเนี่ยใต้ถุนบ้าน
โอ้โหตายแล้วมันดิ้นแล้วก็ส่งเสียงร้อนกันระงมเลย
จึงลงไปดูในที่สุดต้องพังงะ
ทำไมฮะ พังงะเมื่อพบงูป้าพบงู

ป้าพบงูแล้วไง ป้า ตกลงป้าหรือยาย อ่าหรือยังไง

เนี่ย จริง ตบปากสิต่างเยอะ แล้วยังไง
คุณป้าเขาตกใจว่า งูเหลือมกำลังไป รัดนะรัดไก่ชนอยู่
ไก่ชนตัวนี้เป็นพันเหลืองหางขาวที่เลี้ยงเอาไว้เพื่อจำหน่ายเนี่ยเหรอ
แล้วที่สำคัญเนี่ยไอ้ไก่ชนเนี่ยเป็นไก่ชนที่มีราคาแพง
งูพวกนี้มันก็มัก จะแอบเข้ามากิน นี่ นี่นี่ ใส่ คา แท่งอัลตรา ซาวด์ ใส่ ใส่ ใส่หมด ใส่หมด

ซาวไงเขาเรียนว่ามันอาจจะเป็นอวัยวะจริงไง
ไปตรวจภายในก็คือเหมือนกับเขามีอาการปวดท้องมาก
แล้วก็ไปหาคุณหมอหลังจากนั้นคุณหมอก็ให้ขึ้นขาหยั่ง

เหมือนกับเอาอัลตราซาวน์เข้าไปตรวจแล้วก็จะเห็นในกล้องอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกมานะ

แล้วก็เหมือนกับลักษณะเหมือนกับเด็กก็ได้ยินว่าถอดซิป
แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับไปคลึงเคล้าตรงนั้นน่ะ

หมอเด็กก็เลยผลักหมอออก

แล้วหมอเนี่ยหมอเนี่ยก็โก้งโค้งก้มลงไป
แล้วก็เด็กบอกว่าเอาหน้าเนี่ยไปโดนคอเขาไปไซส์คอเขา
แสดงว่าก็แล้วแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วล่ะ
มันก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะยืนแล้วก็โค้งไปอย่างนี้

แล้วงู ฉันล่ะแล้วงูฉันล่ะ เออเหรอ สรุปเอางูต่อไหม งูเนี่ยเขาบอกว่าครั้งที่เขาโดนกัดเนี่ยเพราะเขากระโดดลงไปช่วยไก่ แล้วงูกัดไงเธอ งูกัดไอ้งูตัวดังกล่าวเนี่ยพุ่งเข้าฉกที่บริเวณหลังมือด้านขวาจนเลือดพุ่งเลย เนาะ เมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ของหมอนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วล่ะ เอาเชิญที่งูงูงู เออแล้วยังไง อุ้ย ดีนะไม่มี พิษนะ อะไรอีกล่ะ มันเกี่ยวอะไร กับเลขล่ะลขอะไรวะแองจี้ สองเจ็ดหนึ่งโดนงูอะไรเงี้ยเนาะตนเองก็จึงกลับมานั่งพักเลือดก็ไหลไม่หยุดเลยก็เลย โทรศัพท์ ขอความช่วยเหลือ นี่ ไงนี่ไง ใส่ทุกอัน

ก็จบแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้เขาไม่ได้เขาใส่อวัยวะเพศของหมอเองมั้ง
ก็คงไม่รู้ทั้งงูทั้งทั้งงูทั้งอวัยวะเพศเต็มไปหมด
งงไปหมดแล้วเห็นไหมล่ะ ไม่แต่ทีนี้

คือเชื่อว่าทางทนายนิด้าเอง

ที่จะเอาเอาผิดได้นะเขาถึงได้มีการออกมาพูด นะครับอาจจะไม่ใช่อย่างที่ที่ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อืม

อะไรอย่างเงี้นะเพราะว่าวิธีการหรือการกระทำของหมอ
เนี่ยทำที่เด็กเล่ามาเนี่ยมันก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นะฮะ อีกมุมหนึ่ง

แล้วก็ทำเหมือนกับใช้เครื่องมือเข้าไปตรวจเขายืนอยู่

แล้วก็เอามือเอาหน้าไปไซซอกคอ
หลังจากนั้นก็ทำอยู่งั้นประมาณยี่สิบนาที
มานะครับรายละเอียดเมื่อกี้เราอาจจะเล่าไม่ครบนะครับ
แต่เขาบอกว่าเรื่องใส่ถุงยางเนี่ยไปเอาความผิดไม่ได้หรอก
เพราะหมอจะจะใส่ถุงยางในเครื่องมือ อ่าไอ้นี่เครื่องมือคือเครื่อง

ไม่ใช่นะฮะนี่เรากำลังคุยถึงว่าเครื่องมือก็คือเครื่องมือที่ใส่ ไม่ใช่
อวัยวะเพศหมอ ก็คือ อวัยวะ เพศ หมออวัยวะเพศของหมออวัยวะ เพศของหมอ

ว่าจริงไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นของของหมอหรือว่าของเครื่องมือ ยังไม่ได้พิสูจน์

หลังก็มีเคสเหมือนกันออกมาบอกว่าเคยโดนเหมือนกัน
บอกว่าเคยได้รับการค่าทำขวัญวันสามแสน คุณหมอคนนี้เหรอ
คืออย่างที่บอกนะฮะคือถ้าเกิดเขาใช้เครื่องมือเนี่ย
เขาก็จะนั่งอย่างนี้ใช่ไหมหมอก็นั่งขาอย่างเด็กก็นั่งขาอย่าง
แต่อันนี้คือไม่หมอเขาลุกขึ้นยืนเลยแล้วก็ไปประชิดตัว
แล้วก็โน้มตัวไปหาคอเขาแล้วก็ เอาปากเนี่ยไปชนอย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนกับกระทำการอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ย่ เราไมใช

ก็ไม่ต้องเสนอเสนอเงินให้กับเด็กถูกป่ะ

อันนี้ดีกว่าอื่นนี่ทั้งหมอทั้งงูอะไรก็ไม่รู้

กว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท

ชีวิตจะง่ายขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ

แล้วก็ยังไงก็ไปชมกันดีกว่า
สำหรับการเดินทางและการจัดส่งสินค้า

ที่ผู้ขับขี่รถจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น

สำหรับการใช้งานในรูปแบบกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์

พร้อมกับมีการพัฒนาเชื่อมโยงกัน
ให้ใช้งานร่วมกันได้อย่างไม่มีสะดุด
ทำให้ชำระค่าโดยสารผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็ว

ยังพร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงิน
เข้าถึงเงินทุนได้ง่ายขึ้น

ถ้าเผื่อเราเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม passenger ละกันนะครับ
สิ่งที่เราอยากทำให้ให้สำเร็จ

ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะเริ่มแค่เรียกรถแท็กซี่
คงจะมี service ต่างๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้ว

เราไปดูว่าสองเลขที่แผง

หลวงปู่ลีสองเกจิ
ที่เรารู้ว่าเดือนนี้มีการละสังขารเนี่ย

ทำไมแกงจี้ทำไมกลัวเวลาที่เขาจะเช็คสถิติ
ว่าเลขอะไรหายขายดีเนี่ย

ไม่คือที่ชัยนาธใหญ่มากคือ

มีเลขเยอะแล้วก็มันมีธนาคารหน้าธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะเป็นจุดแลนด์มาร์คเลย

จะรู้ว่าเลขนี้ไหนจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย
หรือเลขไหนที่เขาเก่งจากเลขอะไรมาทั่วสารทิศ

เหมือนที่นี่แผงน่าจะเยอะแล้วก็มีเลขเยอะที่สุด
ธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ
เป็นแหล่งสลากกินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมืองชายนาฏเนี่ย
ยาวเหยียดเลยนี่มันจะเป็นอย่างนี้พี่หนุ่ม
ซึ่งเขาเชื่อว่าอยากจะรู้ว่าเลขไหนฮอต
หรือเลขไหนจะแพงเลขไหนจะมีการเก็งราคา

ซึ่งประชาชน จากหลายๆสำนักเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
ทยอยเดินทางมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าวันนี้เป็นวันโค้งสุดท้าย
ก่อนวันหวยออกของช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะฮะ

เลขเด็ดที่ประชาชนมาหาซื้อกันเป็นเสียงเดียวกันคือ
มาจากอายุของหลวงปู่ลีกุศลทะโร
ท่านอายุเก้าสิบหกปีหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันนะฮะ
แล้วก็พรรษาในการบวชเนี่ยหกสิบแปดพรร
ษาศิษย์เอกรุ่นแรกของพระธรรมวิสุทธิมงคล
หรือหลวงตามหาบัวพี่ นะ อืมอืม
ที่วัดป่าเกษรศีลคุณธรรมเจดีเนี่ย
หรือวัดป่าภูผาแดงตำบลหนองอ้อนะฮะ
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
หลังจากที่หลวงปู่รีเนี่ยละสังขารไปเมื่อ
นาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นคนเขาก็เลยเอาเลขเนี่ย
แล้วท่านเนี่ยเก้าสิบหก เก้าสิบหก ปี หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด วัน

แต่ก็เอาเลขของหลวงปู่ลีเนี่ยมามาตีกันเยอะ
ส่วนอีกเลขที่คอหวยเดินตามหากันขวักไขว่คือเลข
มาจากเลขอายุของท่าน เจ้าคุณพระธรรมมงคลสุธี
เหลือหลวงปู่แขกประพาโสนะฮะ
อายุเก้าสิบสี่ปีเจ็ดสิบพันศาฮะ
เจ้าอาวาสวัดสุนทรประดิษฐ์อำเภอบางรกรรมเนี่ย
เกจิชื่อดังของเมืองพิศนุโลก
ละสังขารเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทำให้เลขชุดดังกล่าวเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มี เก้าสี่ หรือ เก้าสี่ หรือ สี่เจ็ดศูนย์ เก้า สี่เจ็ด อืม อืม

กลายเป็นชุดขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ส่วนเลขดังในโซเชียล
เลขชุดที่กลุ่มผู้ค้าสลากเขาสรุปกันมาแล้วนะ
แล้วก็ห้าภาคนำมาแชร์ต่อกันคือเลขชุดของแม่จำเนียนเนี่ย
มีสิบสาม ยี่สิบแปด แปดสิบเก้า แล้วก็เลขมงคลของเลขอายุหลวงปู่รินเนี่ย

เมื่อวานจะเล่าเรื่องต้นอะไรนะเธอ

ใหญ่มากขนาด หก คนโอบคุณ ผู้ชมครับ เมื่อวานเธอจะไม่ได้มาได้ยังไง ก็นั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไง พูดเพ้อเจ้อไปเลยก็เมื่อวานก็ยัง อัลไซเมอร์มากเลยอะนี่ขี้เกียจจะขัดขวาง อยากจะคิดอะไรก็พูด เออจำไม่ได้ คืออย่างนี้ใกล้วันหวยออกนะ
คนที่มีการนำเอาไม้ดอกไม้ทุบเทียนนะครับไปกราบ
ไหว้ขอโชคลาภกับทางเจ้าพ่อมะม่วงจุ่ม
ใต้ต้นมะม่วงจุ่ม นี่นะฮะคือเป็นต้นมะม่วงถิ่นล้านนานะครับ
รวมถึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนบ้านแม่ตำป่าลาน
ตั้งแต่ยังเป็นสมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน
มีลำต้นโตมากนะครับขนาดหกคนโอบนะครับ

แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมสร้างความร่มรื่นไปทั่วชุมชนเลยคุณผู้ชม
บางคนก็ได้มีการนำแป้งมาลูบถูไปตามลำต้น

อ้างว่ามองเห็นตัวเลขจำนวนหลายเลขนะครับ
บางคนก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเอาไว้เพื่อตีเลข
นำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อนะครับ
และที่ผ่านมาเนี่ยก็มีชาวบ้านมาบนบานสารกล่าว

ทางด้านในเกษมนะครับหานล้อม
ก็เป็นประธานชุมชนบ้านแม่ตามป่าลาน

ต้นมะม่วงจุ่มเนี่ยเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์

เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั้งในต่างหมู่บ้าน
แล้วก็มักจะขอให้เจ้าพ่อมะม่วงจุ่มนั้นช่วยเหลือ

ตลอดจนให้มีเรื่องงานเกิดขึ้นด้วย
แล้วก็เรื่องอื่นแต่ละปีก็จะมีคนมา

มีประเพณีเลี้ยงฉลอง เจ้าพ่อมะม่วงจุ่มด้วยนะครับ ทำไม

แล้วก็เพื่อตอบแทนพระคุณนะครับที่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลชาวบ้านนะครับ
บอกว่าถ้าเกิดโรยแล้วเขาจะเห็นเลขขึ้นมาลอยขึ้นมา
ฉันเห็นเวลาพวกเธอลงอ่างแล้วเอาแป้งโรย

อีเจรักผัว อีเจรักผัวนะเธอ ใครกัน
เก้าสิบล้านเหรอ เอาอีกเก้าสิบล้านไงเก้าสิบล้านไง

ผัวไปแล้ว ผัวยังอยู่สิรักผัว

สิ บอกพรุ่งนี้จะเอาร้อยยี่สิบล้าน กูจะกอด

ช่วงนี้คนก็ไปถามว่าเลขได้เลขอะไรเด็ด

วันที่เท่าไหร่สิบแปดพฤศจิกายน

ก็เลยตีเลขว่าผัวน่าจะให้
เพราะอายุผัวนางสามสิบแปด

ไม่ใช่นางเด็ด นางให้ผัวไปเลยแปดสิบล้าน คือนางเอาเงินให้ผัวนางไปเลย แปดสิบเก้า

แล้วเอามามามามาเอาให้หมดญาติพี่น้อง
แจกแจกแจกแล้วทีหลังอย่ามาอีกนะนางว่า

ระวังนะเวลาทำอะไรไว้

อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนี่
ก็จะเป็นแบบว่าคนในพื้นที่ก็ทยอยกันไปแบบว่าที่ต้นงิ้วเนี่ยซึ่งแบบว่าเป็นต้นงิ้วที่ขึ้นคู่กันเลยทีเดียว
นี่นางจรินเนี่ยใบบัวอายุ ห้าสิบสอง ปีเนี่ยเปิดเผยว่าเมื่อที่เดือนที่แล้วเนี่ยได้ยินเสียงชาวบ้านเขาล่ำลือกันเลยนะ

เจ้าเจ้านั้นแบบเบาหวานกินกันพอดีเนาะเออ

พอมาแก้บนกันนะแล้วก็ก่อนที่จะนำแป้งไปเอาแป้งอีกแล้ว
เอาก่อนยำแป้งไปขัดถูที่ต้นงิ้วเนี่ยนะ

เป็นวิถีเขาเหรออะโอเคเพื่อจะทำให้แบบว่ามีเลขออกมาเกิดโชคลาภอีกนะแล้วก็ไม่เอ่อ
ซึ่งเห็นแล้วนะแต่ก็ไม่ขอบอกว่าเป็นเลขอะไรด้วย
ซึ่งเขาเห็นแล้วอ้าวทำไมงุบงิบอยู่คนเดียวล่ะ
สำหรับบริเวณโค้งดังกล่าวเนี่ยเมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมา
ตรงที่ที่เกิดเหตุมีรถบัสของโรงงานชนกับรถเก๋งเนี่ยนะ
จึงทำให้คนนี้นะที่มากับรถเก่งเสียชีวิตทั้งคันเลยด้วย
และต่อมาก็มีอุบัติเหตุบ่อยมากกันเลยทีเดียวนะคะ
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็เรียกว่าโค้งอาถรรพ์นะ
จนกระทั่งมีต้นงิ้วขึ้นมาคู่ในบริเวณโค้งพอดีพอดีเลย
ทั้งนี้ในช่วงนั้นก็เลยมีคนก็เรียกนับถือ
ไปกราบไปไหว้แล้วก็ไปขอเลขกันเลย
ก็ไม่รู้มันจะมีเบอร์ตรงไหนว่า
ต้นงิ้วคู่มันคือเบอร์อะไรอะเลขอะไรอะสองเหรอ อืม
แล้วก็นางจรินที่ถูกหวยบ่อยก็อายุห้าสิบ

จังหวัด พะเยาที่ เขาบอกว่าเป็นต้นตาลต้นหนึ่งทำไม พะเยาทำไม

แต่เวลาที่คนจะขอหวยต้องทำยังไงรู้ไหม

แล้วก็ต้องเอาดอกไม้ทูบเทียนเธอชุดไทยลื้อ

เออเขาเป็นชุดเดี๋ยววาดให้ดูก็ได้
เวลาที่จะไปขอถ้าสมมุติคุณแต่งตัวอย่างนี้ไป
ราะห์หรือดูจากแป้งเลยว่ามันเลขอะไรมันออกมานะ
แต่ฉันว่า อีเจ๊รักผัวเนี่ยอีเจ๊รักผัวเนี่ยน่าสนใจ
ครั้งที่ ยี่สิบแปด คุ้มจริง ๆ ฟินเวอร์นะครับกับสินค้าราคาดีใหม่ด้วยนะฮะ
สินค้าใหม่สุดๆนะครับ เก้าถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับที่ฮอลล์ ห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานี
ด้วยโปรโมชั่นลดกระหน่ำลดสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับของสมนาคุณมากมายเลยฮะ
แลกรับส่วนลดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ก็ยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการ

ยิ่งกว่าเมื่อสแกน คิว อาร์ Code นี่นะฮะคุณผู้ชมเห็นหน้าจอไหม นี่นะครับสแกนตอนนี้เลย รับส่วนลดเลยนะ สแกน เลยสแกนเลย

ผมก็บอกไปหมดแล้วแต่เรื่องเปิดตัวแบบจริงจังตอนนี้ไม่สะดวกเปิดครับ
ถ้ามีภาพออกมาโอเคเราไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเผยนะ
เพราะเราได้บอกกับทุกคนไปหมดแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีความจำนงที่จะเปิดเผยตัวอะไรขนาดนั้น
เรียกว่าแฟนก็เรียกได้ครับเห็นเราไปไหนมาไหนกับครอบครัวบ่อย
แสดงว่ามีฝ่ายหญิงไปพบพ่อแม่แล้วทริปล่าสุดไปกับครอบครัวอย่างเดียว
ไปเที่ยวกันแต่เขาก็มีโอกาสได้เจอครอบครัวบ้างแล้วที่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ ก็แล้วแต่เรา นี่มีคนส่งอันนี้มาคุณผู้ชมคะ
ซึ่งน่าสนใจมากเลยทีเดียวเขาบอกว่าเลขอั้นงวดนี้นะ
ถ้าสามตัวเนี่ยนะเออสองเก้าหก จบแล้วไงเจ๊
จิไม่มีอะไรก็เขาจบแล้วถึงได้พูดไง ไม่ใช่ก็เป็นคนนอกวงการโอ้ย ตกลงคือไม่ไม่ไม่
ถามว่าตอนนี้คนก็ตามหาอยู่ว่าเป็นใครเพราะเขาแบบทั้งแก๊งเขาก็คือเห็นแว๊บ
แวม โอ้คุณแม่ เด็กมอรังสิตไม่ใช่เหรอ ก็แกบอกฉันเมื่อกี้นี้แกจะแอปทำไมอะ มีไม่ต้องแค่

นั่นไง เป็นแบบเน็ตไอดอลอย่างเงี้ยเธอ เราจะไปพูดเยอะค่ะ
ชื่อน้องเขาเนี่ยจะมีความเป็นสีขาวแล้วเบา
เบาๆอะ โอ้โหคุณแม่ชื่อเด็กสมัยใหม่ สำลี สำลี สำลี นุ่น นุ่นสโน
อ้าวฉันเป็นพวกโบราณฉันต้องมีลูกมีเต้า
มีเพื่อนฉันเองชื่อสำลี สำลีมันก็ต้องออกมาลูกตัวดำๆถึงจะตั้งชื่อว่าสำ
ไม่ใช่พี่ม้าไม่ได้ชื่อม้า ไม่ได้ชื่อม้าฉันชื่อแป๊ะ เพราะขาวไง ทำไมชื่อแป๊ะ
ชีชีแปะแปะแปะภาษาจีนแปลว่าขา

เขาก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ก็เขาก็ไม่อยากเปิดเพราะว่าน้องเขาอยู่นอกวงการเนี่ยกลัวกระทบอะไร
หลายๆอย่างเพราะ แฟนคลับก็ ไม่ได้เน็ตไม่เน็ตไอดอลคุณแม่เป็นแบบธรรมดาเลยเขาเป็นเน็ตไอดอลไม่ใช่เหรอเธอเป็นดาว เดือนมหาลัยเปล่าเป็น
ผิดตรงไหนอะ ถ้าไม่มีสิน่า สงสัย ไม่ เขากลัวไปกระทบอย่างแบบไปเจออะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเขาน่ารักจริง
แบบ เรียบร้อย ธรรมดาคือแบบไม่ได้แบบพิเศษอะไรขนาดนั้นเธอรู้จักเขาเหรอ

มาร่วมกิจกรรมส่งท้ายปีเก่ากันได้เลยนะครับ
มาแลกรับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่
มูลค่าทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท
สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะ
มีของรางวัลสุดปังให้ลุ้นกันนั่นก็คือ
มูลค่ารางวัลละ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท

ส่วนเดือนหน้านะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

มูลค่ารางวัลละ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัล

ให้กดดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยม
อย่างที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ
โทรออกฟรียิ่งกดมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก
ดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้านะคะแล้วก็

รีบจัดการเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจน
ทายเกณฑ์สิก็คงมีคนกดกันวินาศไงตอนนี้
เฮ้ยวันนี้มันได้มันได้ หรือยังกดได้แล้วใช่ไหมมันก็ ชนกัน
เขาบอกว่า ตั้งแต่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะ ได้แล้วฉันได้แล้ว
ก็ให้ดูข้อมูลในนี่ได้เลยเว็บไซต์
พี่หนุ่มมันจะเข้ามาอย่างนี้นี่อย่างนี้มาดำแรกไปแล้วสองอัน
ร่วมสนุกกันอีกครั้งหนึ่งฮะตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนไปสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาคม
ได้แล้วผม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ คุณ ใช้สี่ point แลกหนึ่งสิทธิ์ลุ้น Samsung Note เก้า ได้ หมด แล้วมา รีบทำกันเลย นะ เธอเหลือ อี ก
เธอเหลืออีกกี่แต้ม เหลืออีกกี่แต้ม นี่ไงเขาจะเขียนไว้ไง ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าบอก
ไม่รู้อะ เขาจะเขียนว่าคุณจะเหลืออีกกี่แต้มก็ส่งไปเราส่งไปร้อย พักก่อนพักก่อนช่วงหน้าเบนเล็กซิ่งจัดหนัก เบนเล็กซิ่งทำไม
ฆ่าตัวตายไง เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง ทำไม ล่ะ น่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว กลับมา
ควงแฟนเก่าเที่ยวกลางคืนนี่นะฮะกลายเป็นประเด็นเดือดนะครับ
มีการนี่นะฮะขึ้นโพสต์ใน เฟซบุ๊กนะครับ
หาซื้อปืนเก้ามมกระบอกหนึ่งของอะไรก็ได้
แต่เน้นชัวร์ไม่ขัดลำจะเอามาระเบิดสมองตัวเอง
ใครมี inbox มาทิ้งไว้เลยครับเดี๋ยวตื่นมาติดต่อไป
ทะเบียนไม่ต้อง แล้วก็มีการแท็กไปหาทางแพทย์นภา
เรื่องนี้เมื่อเช้านี้เป็นประเด็นเลยนะครับ
เพราะว่าชาวเน็ตเลยหรือว่าทางแบบสังคมต่างนานามาถาม
กันใหญ่ว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นแองจี้ปัญหาเกิดอะไรคุณเจอแพทย์เมื่อเช้า

แพทย์เธอรู้หรือยังสามีเธอนั่นยังไม่คบแฟนเก่าอยู่นะอะไรอย่างนี้
หรือ บางทีพี่ แพทเขาก็ไม่ สนใจเขาบอกว่าแบบเขาไม่เชื่อเป็นห่วง เป็นใย สารแน ว่างั้นนะ
จนกว่าเขาจะเจอด้วยตาตัวเอง คนเหล่านี้ก็จะส่งไปหาสื่อต่าง
สารแน่ สื่อก็หยิบเอามาเล่นอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าคุณเบนเขาเห็นเขาก็โกรธมาก
โกรธแล้วเขาแบบเขาก็คงเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พี่แพทย์ก็งง
เพราะเขาก็รู้พร้อมกับสื่อเหมือนกันว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้
แต่เด็ดกว่าในระหว่างที่แพ้เออเบนเลสซิ่งลงใช่ไหม
ร้านขายโรงศพเอาโรงแบบไหนดีคะมาทำโรงศพก่อนก็ได้นะคะ
นี่ไงเธอใจเย็นส่งให้เบ้นเนี่ยก็ตอบไปในคอมเมนต์ไง
คนอื่นเขายังไม่อยากตายหรอกค่ะเราทำศพมาเยอะตายแบบดีดีกว่า
ว่าแต่ตายไปสั่งปืนมาแล้วสั่งโรงศพเลยไหมคะจะบริการ
ตัวพี่แพทย์เขาเข้าใจเขาบอกเขาไม่เคยกดดันพี่เบ้นเลยเพราะ
คนชอบเอาไปชงว่าเขาจะเลิกกันเลิกกันยังไงเขาก็เครียดของพี่หนุ่ม
คุณเบ้นเนี่ยเขาก็มีภาวะของความเครียด อยู่แล้ว เครียดอยู่แล้ว

ตอนที่แบบอยู่ในเรือนจำพอออกมา
เขาก็ยังมีนั่นอยู่นะเขายังมีเครื่องอยู่นะเธอ

ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วลูกไม่เอาเขาบ้างอะไร

แล้วก็มีคนไปโพสต์ด่าเขาอีกว่า

เขาก็ยิ่งเครียดเขาก็เลยเนี่ยมีการ

ยืนยันนะครับคุณแพทกับคุณเบนซ์เนี่ยยังอยู่ในฐานะของผัวเมียอยู่ ยังไม่ได้มีการหย่าขาดจากกัน นะครับก็คง เออ เออ
ต้องรอดูต่อไปนะว่าทางคุณแพทย์เองบอกว่าอยากให้คุณเบนซ์เนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเดินทางไหนต่อไป อย่าไปยุ่งอย่าไปสารแหน่เรื่องของเขาได้ไหม
เป็นเรื่องที่แบบว่าเอาจริงก็นี่ไงมันจะพังก็เพราะว่าชาวบ้านเธอรู้เปล่าเรื่องแบบนี้จะบอกให้